เพราะว่าตอนนี้คลื่นลมในทะเลค่อนข้างแรง
ไม่ว่าจะทะเลฝั่งตะวันออกหรือว่าใต้ทั้งสองฝั่งเลยคุณผู้ชมฮะ
คุณหมอท่านหนึ่งไปเที่ยวทะเลลงไปเล่นน้ำ
ตอนที่เพื่อนขึ้นไปแล้วปรากฏว่าจมน้ำฮะ
เพราะว่าคลื่นมันซัดแรงซัดจนคุณหมอถูกซัดออกไปจากชายฝั่งนะคุณ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณชายหาดสวนสนบ้านเพตำบลแกลงอำเภอเมืองระยองนะครับ
เจ้าหน้าที่และนักท่องเที่ยวช่วยกันนำร่างของนายแพทย์ศักดิพลอายุ สี่สิบหก ปี
เป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการขึ้นจากทะเลนะครับ
แล้วก็พยายามปั๊มหัวใจอยู่ประมาณสิบนาทีก่อนจะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลระยอง
แต่ปรากฏว่าคุณหมอไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลคุณ
คือมีผู้เห็นเหตุการณ์คนหนึ่งเล่าให้ฟัง
บอกว่าช่วงที่คุณหมอลงไปเล่นน้ำคือ ก่อนหน้านั้นเขาเล่นกับเพื่อนแหละ
แล้วก็เพื่อนขึ้นมาแล้วแล้วตอนคุณหมอลงไปเล่นน้ำคนเดียว
เป็นจังหวะที่คลื่นมันซัดเข้ามาพอดีนะครับ
คุณหมอจึงถูกคลื่นซัดออกไปและเชื่อว่าคุณหมอเนี่ยอาจจะเป็นตะคริว
มน้ำไปนานกว่าสิบนาทีกว่าเพื่อนจะเห็น
และจนกระทั่งทั้งกู้ชีพกู้ภัยมาช่วยได้นั้นสิบนาทีผ่านไปแล้วนะคุณนะ
พอขึ้นมาอยู่ตรงนี้ปั๊มหัวใจกันจนกระทั่งมีช่วงหนึ่งนะคุณนะ
คุณหมอเหมือนแบบลุกขึ้นมาสำลักและอาเจียน
ตอนแรกนึกว่าจะมีสัญญาณชีพขึ้นมาแล้วนะครับ
แต่สุดท้ายคุณหมอไปเสียชีวิตอีกทีที่โรงพยาบาล
ฟังเสียงแม่ค้าเล่าให้ฟังนะครับ
ขึ้นมาแล้วค่ะญาติเห็นว่าเขาขึ้นมาแล้วแต่ตัวเขาลงไปเล่นน้ำใหม่ค่ะแล้วทีนี้เหมือนเขาจะดื่มดื่มไปด้วยค่ะเลยเป็นตะคิวแล้วเห็นเพราะว่าช่วงช่วงที่เขาเล่นเป็นน้ำขึ้นแล้วมันมันเป็นคลื่นหลุมอะค่ะก็เลยก้มหน้าลงไปคนที่เห็นข้างๆเขาก็ไม่ได้สังเกตอะไร
แม่ค้าก็เล่าเหตุการณ์ประทึกให้ฟังนะครับ
ส่วนเพื่อนของคุณหมอนะบอกว่าเพิ่งขับรถยนต์มาจากกรุงเทพกันนะฮะ
เพื่อมาเที่ยวทะเลตรงนี้ในจังหวัดระยองนะฮะ
ก็จะมาเที่ยวพักผ่อนเพียงไม่กี่ชั่วโมงนี่แหละครับ
พากันลงเล่นน้ำในทะเลอันนี้รถของคุณหมอนะรถฟอสสีดำเนี่ยนะฮะ
เพื่อนคนอื่นขึ้นฝั่งกันหมดแล้ว
ก็จะเหลือแต่คุณหมอเองที่กลับลงไปเล่นน้ำคนเดียวนะครับ
กระทั่งถูกคลื่นซัดหายไป
เพื่อนรีบลงไปช่วยนำร่างขึ้นมาแต่ว่าคุณหมอหมดสติไปแล้ว
ก็พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจนะฮะแต่ว่าไม่ตอบสนองให้คุณ
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกันสุดท้ายศูนย์เสียคุณหมอไปนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจสพเพคาดว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
แน่นอนลงไปเล่นน้ำแบบนี้แล้วคลื่นมันซัดมาแรงนะฮะ
ก็คง ต้านแรงคลื่นไม่ไหวหมดแรงแล้วก็จมน้ำนะครับ
ดังนั้นต้องฝากเตือนนักท่องเที่ยวให้ระมัดระวัง
หากพบขึ้นแรงไม่ควรลงเล่นน้ำเด็ดขาด
ตอนนี้ในพื้นที่ก็จะมีการอาจจะต้องมีปักป้าย

ส่วนเพื่อนอีกคนของคุณหมอนะฮะคือคุณตุ๊ก
คุณตุ๊กเปิดเผยว่าคุณหมอที่เสียชีวิตเนี่ย
เป็นหมอประจำโรงพยาบาลในจังหวัดระยองนี่แหละครับ
แต่ว่าจะสลับอยู่กรุงเทพ สองสาม วัน
แล้วก็กลับมาอยู่ที่ระยองทุกวันอังคาร

เพราะทุกคนตอนแรกหวังจะให้มีปฏิหาร

ขนาดคุณหมอเองคุณยังเสียชีวิตเลยนะครับ
คุณผู้ชมฮะก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดระยะไกลนะ
ที่จะเห็นนะคนรวมตัวกันเยอะนะครับ

เป็นนาทีนำร่างของคุณหมอขึ้นมาจากทะเล

ภาพจากกล้องมือถือที่ถ่ายกันได้เนี่ยนะครับ

เดินทางไปยังจุดเกิดเหตุวันนี้นะครับ
เปิดเผยบอกว่า คุณหมอมีพี่น้องสามคนนะครับ

แล้วก็คุณหมอเป็นคนที่มีร่างกายที่แข็งแรงนะครับ
ไม่มีโรคประจำตัวชอบว่ายน้ำคุณ
มักจะมาเล่นน้ำเป็นประจำตรงนี้แหละฮะ
ซึ่งตรงจุดเกิดเหตุคุณหมอก็มาเล่นน้ำกับเพื่อนบ่อยนะ

ก็เลยไม่ทราบนะฮะสาเหตุที่ทำไมคุณหมอถึงจมน้ำ
เพราะจริงคุณหมอก็ว่ายน้ำแข็งว่ายน้ำเก่งนะ
ทางบ้านก็ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและยังทำใจไม่ได้นะครับ
จริงแล้วหมอนี่เขามีโรคอะไรประจำตัวอะไรไหม?

ก็ชอบเล่นน้ำว่ายน้ำอย่างนี้
ไปทะเลด้วยกันกับผมก็ลงไปเล่นน้ำกับผม

แล้วทำไมถึงเข้ามาจมน้ำไง
ตรงนี้นี่เห็นทางเพื่อนเขาบอกว่าเขามาเล่นบ่อยนะครับ

ว่าเขาทำงานอยู่ที่ปลวกแดงครับ
จะมาเล่นทะเลแถวนี้ก็จะนัดเพื่อนมาเล่นแถวนี้บ่อยประจำอยู่แล้ว

เป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายมาก
แล้วก็เป็นอุบัติเหตุที่ ตั้งตัวไม่ทันครับ
หลังจากนี้ครอบครัวจะนำศพของคุณหมอศักดิพลนะฮะ
ก็จะเริ่มสวดพระพิธรรมในคืนวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้
เป็นคืนแรกแล้วก็ประกอบพิธีตามศาสนาต่อไป
แสดงความเสียใจด้วยแต่ว่าอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์
ให้กับคนที่จะไปเล่นน้ำทะเลตอนในช่วงนี้นะ
เพราะว่าต้องฟังคำเตือนจากพื้นที่ด้วย

คลื่นลมแรงขนาดภาคใต้ตอนบนนะคุณ
คลื่นถ้ามีฝนตกลงมานะในทะเลนะคลื่นอาจจะสูงสี่เมตรได้เลย
ใช่ค่ะคำเตือนถึงวันไหนนะคะวัน
ถึงวันนี้ถึงวันนี้นะฮะ ระมัดระวังกันด้วยนะคะ